คุณผู้ชมค่ะประเด็นร้อนเลยนะคะเรื่องนางงามค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะเขามีประเด็นตั้งแต่นางงาม
แฟนนางงามพี่เลี้ยงล่าสุดช่างแต่งหน้านะคะ

คือแต่ก่อนเนี่ยเขาซัพพอร์ตการแต่งหน้าหรือว่าดูแลเรื่องภาพลักษณ์เนี่ยนะ
ประกอบกับอดีตสาวงามเวทีดังกล่าวนะอย่างคุณแก้มกวินตานั้น
ก็ออกมาโพสต์ค่ะคนนี้นี่ไม่ยอมตกกระแสเหมือนกันนะคะ
มีเรื่องนางงามขึ้นมาเมื่อไหร่จะมีชื่อเธอทันทีเลยนะคะ
เธอโพสต์แบบนี้คล้ายกับต่อว่าใครสักคนว่าอยากจะมีตัวตน
ทำงานเพื่อหวังประโยชน์ซึ่งเนื้อหาดูเหมือนเชื่อมโยงกันนะคะ
ก็ทำเอาบรรดาแฟนนางงามค่ะก็ต่างวิเคราะห์กันไปมานะ
ว่าทั้งคู่กำลังเปิดศึกน้ำลายเกาเหลากันอยู่หรือเปล่านะคะ
งานนี้ค่ะพี่ป้อมจะว่ายังไงนะคะรุ่นใหญ่แล้วขอเคลียร์ค่ะ
จากโดยตัวพี่เองเคยเป็นพี่เลี้ยงนางงามมาก่อน
สิ่งที่เราอยากได้หรือ จากใจของพี่เลี้ยงนางงามคือ
หนึ่งเราอยากเข้าไปทำนางงามของเราที่เราส่งไปเนี่ยด้วยตัวเอง
เราน่าจะมีแบบความคลีเอทหรืออะไรที่มันตรงที่ว่า
มันกลับมาคึกคักในปีนี้เขาก็เลยแบบติดต่อมา
คนที่เขาโพสต์มาเนี่ยคือพี่ยังไม่รู้หน้าเขาเป็นยังไง
พี่ยังไม่รู้จักเลยตอนที่เขาได้ตำแหน่งพี่ก็ยังไม่ได้เข้ามาทำ
แล้วตอนที่พี่มาทำให้น้องมาริยาพี่ว่าคนที่ถ้าเป็นเขานะ
พี่ยังไม่รู้ว่าเขาได้ตำแหน่งไปแล้วกี่ปีก็ไม่รู้
แล้วเราก็นึกหน้าเขาไม่ออกเหมือนเราเล่นละครดูละครสนุกสนาน
ด่ากันไปก็ด่ากันมาก็ได้แต่ว่าอย่าจริงจังนะ
อย่าเอาคนมาดักตบอะไรอย่างนี้แค่นั้นพอ อืม

เอาจริงเวลาคนเชียร์นางงามเวลาแฟนนางงามอินอินนี่คือ
ขอโทษนะคุณผู้ชมด่ากันขุดขึ้นมายันโคตรเลยนะ
ใช่แล้วก็แฉประวัติยับนะจ๊ะตั้งแต่เรียนมัธยมที่ไหน
มันน่ากลัวตรงนี้แหละ ภาพเก่าในโซเชียลของคุณจะว่อนขึ้นมาทันที
นั่นแหละนะคะรักก็รักนะพอประมาณนะแต่เกลียดก็ขอให้เกลียดพอประมาณ
อีกหนึ่งเกาเหลาเวทีเดียวกันก็อดีตนางงามคุณแนทอนิพรค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเสียงสัมภาษณ์ว่าแน็ตเนี่ยออกมาแฉว่าไม่พ
ใจนะกับเวที เอ็ม ยู ที นะคะ เหตุผลเพราะว่าไม่ดูแลจนต้องออกค่าใช้จ่ายเองหลาย ๆ อย่าง แม้จะเคลียร์แล้วก็ขอโทษกันไปแล้วนะ คะ แต่คนก็ยังมองว่าแนทน่ะยังเกาเหลาชามโตกับเวทีนี้อยู่หรือเปล่า ของคุณแดงอยู่หรือเปล่านะคะ จนต้องฉีกสัญญาว่าเป็นนักแสดงอิสระกันไปเลยค่ะ ค่ะ อาค่ะ จริงๆแล้วหนูไม่ได้มีปัญหากับทางกองประกวดนะคะ
สัญญาก็คือหนูเซ็นครบทุกปีสามปีก็คือ
หมดไปแล้วตั้งแต่หลังจากที่น้องน้ำตาลขึ้นมาดำรงตำแหน่งใช่ไหมคะ
แล้วก็มีสัญญาอีกสามปีนักแสดงก็สิ้นสุดลงแล้วค่ะ

แต่ว่าเราไม่ได้ฉีกสัญญาเราทำตามกฎทุกอย่างค่ะใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาในส่วนของนางงามก็ตอบในส่วนของนางงามแล้วนะคะ
แต่ว่าสังเกตไหมว่านางงามแต่ละคนตอบคำถามก็บอกว่าไม่อยากจะมีปัญหากับผู้ใหญ่หรอกเนาะ
ในวงการก็อยากจะได้รับโอกาสต่อไปนะคะ
เรื่องดราม่านี่มันมีหลายเรื่องจริงนะคุณวงการนางงามนะ
ใช่ค่ะพูดยากนะพูดมากก็ไม่ได้เจ็บคอ
นะคะไม่รู้จะโดนอะไรบ้างหรือเปล่า